ปัญหาเรื่องของพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยง

เลือดอาบเวอะวะถามว่าฟันทำไม ทะเลาะกันหรือเปล่า

คำว่าลำเอียงด้วย เออก็เลยฟันลูกเลี้ยงซะอย่างนั้นนะฮะ

ในชุมชนหลังวัดเหนือเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
นะครับเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันประถมพยาบาล
นายนารินนามสุกอายุสามสิบแปดปี
มือเขาเนี่ยคุณผู้ชมฉีกเลย

ที่ฝ่ามือนี่ยาวเจ็ดเซนได้นะครับ

แล้วก็มีเลือดหยดเป็นทางเป็นทางไป

ชื่อว่านิกรอายุหกสิบสามปีครับ

เมาเสร็จปุ๊บเดินไปทะเลาะกับแม่

ง้างมือจะเอาอิโต้เนี่ยฟันนะตัวเอง

หาเลี้ยงของผม มาหาเลี้ยงของผม อืม
สาเหตุที่หาเรื่องคือว่าเป็นอิหยังครับ
บ่หัวกับแม่ผมตรงนี้หาสาเหตุที่ว่าตรงนี้เรา

ผมก็นั่งอยู่หันอยู่ไอ้หมองเฉียงหน้าผมอยู่หันแล้ว

แม่นครับเขาฟันผมไหมครับ
คุณผู้ชมทีนี้ถามคุณแม่หน่อยดีกว่า
นางบุญเรืองนามสุขอายุห้าสิบปี
แม่ของคนเจ็บแล้วก็เป็นภรรยาผู้ก่อเหตุนะฮะ
เขาบอกว่าคือสามีใหม่ผู้ก่อเหตุ
จะชอบดื่มสุราชอบเมาอาละวาดหาเรื่อง นะหาเรื่องทั้งตัวเองหาเรื่องทั้งลูกตลอดเลยแล้วก็ชอบเข้าใจว่าเธอเนี่ยรักลูกมากกว่า นะฮะตอนนั้นก็บอกไปแล้วว่าโอ้ยลูกชายมันก็ตั้งใจทำงานหาเงินมาจุนเจือครอบครัวก็ทั้งจ่ายค่าน้ำค่าไฟไม่ได้ไปสามเณรเทเมาอะไรยืนยันว่าลูกชายไม่ได้สามเณรเทเมาแต่สามีก็โมโหกว่าเดิมครับนะฮะแล้วก็โมโหหาว่าลำเอียงก็เลยก่อเหตุขึ้นมาเบื้องต้นนะฮะลูกเลี้ยงไปแจ้งความแล้วกับสภ.เมือง
ร้อยเอ็ดเพื่อเร่งติดตามพ่อเลี้ยงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ